ร้อนแบบนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรต้องทำใจค่ะ
กับปัญหาการขาดแคลนน้ำและถ้าร้อนแล้วก็มีฝนปนลงมาด้วยเนี่ย
ค่ะคุณผู้ชมคะในระยะนี้มีอากาศร้อน

อาจจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่ค่ะ
ส่วนภาคอีสานร้อนไม่แพ้กันค่ะคุณผู้ชม
มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่
เกษตรกรควรควบคุมนะคะอุณหภูมิโรงเรือนอย่าให้ร้อนจนเกินไปค่ะ

อาจจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในบางพื้นที่
เกษตรกรระวังโรคใบไม้ในมะม่วงค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกนะคะระยะนี้อากาศร้อนเช่นเดียวกันค่ะ
อาจจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในบางพื้นที่
เกษตรกรระวังเพลี้ยในทุเรียน
ปิดท้ายกันที่ภาคใต้นะคะมีฝนสลับแดดค่ะ
เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำต้องระวังฝนชะหน้าดิน
ไหลลงบ่อจนน้ำเสียนะคะเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ
ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานะคะที่โรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดแบบนี้
เราก็มักจะสวมใส่หน้ากากอนามัยกันใช่ไหมคะ
แต่หน้ากากอนามัยนี้นะคะเป็นปัญหาส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแสนสาหัสนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอาสาสมัครในรัฐแคลิฟอร์เนียต้องเก็บกวาดหน้ากากอนามัย
เพื่อไม่ให้ขยะพวกนี้ลงสู่ทะเลค่ะ
เพราะว่ามีส่วนที่ทำมาจากพลาสติกคุณผู้ชมย่อยสลายยากนะคะ
สร้างความเสียหายให้แก่สภาพแวดล้อมนะคะ
ซึ่งสิ่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่เราสามารถทำได้
ก็คือการทิ้งหน้ากากอนามัยให้เป็นที่ถ้าแยกขยะได้ก็ยิ่งดีค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ